แต่ละพรรคเขาก็มีความความ ตั้งใจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ

ก็อย่างน้อยมันก็อยู่ในนั้นแล้ว
แล้วก็ก็คงมีการพูดคุยกัน

ผมก็เน้นเรื่องการทำงานก่อน
เพราะเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย

หาตรงคำแถลงนโยบายนี่คือเราดูแล้วคือ
อย่างพรรคภูมิใจไทยดูแล้วคือก็โอเคโดยรวมก็โอเคใช่ไหมคะ ก็โดย
คือนโยบายคือกรอบ
ผู้ไปรับปฏิบัติและไปขยายผล
ไปทำให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ก็ค่อนข้างจะจะครอบคลุมในทุกประเด็นนะครับ
ก็ไม่เห็นมีพรรค ร่วมรัฐบาล

ทำไมใครเอาออกไปใครไม่ให้เกียรติกัน

เป็นไปด้วยความความเรียบร้อย
น้อยแต่ว่าแก้ได้ไหมแก้ได้ก็ สภาพัฒน์รับไปแก้แก้ร่าง

เดี๋ยวมันแก้ก็คือเราก็แก้ตามที่ ที่ได้มีการตกลงไว้

ตรีบอกมีความสุขมาก และรัฐมนตรีมีความสุขเหมือนกับนายกไหมคะ?

พระบรมราโชวาทที่ทรงคุณค่า

สิ่งที่สิ่งที่ ยังไม่เคยทำ

นะครับ พอพอได้ได้มาทำงานร่วมรัฐบาลกับอย่างนายกอะไรเงี้ยอย่าง

ก่อนหน้านี้เราก็เป็นนักการเมืองอยู่ข้างนอก เราก็เห็นบทบาทของ

โปรดอย่าถามว่าฉันเป็นใครเมื่อในอดีต นะครับ